คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีช่วงพิเศษทอล์กกับทูตมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
เนื่องจากว่าคุณมิ้นท์อรัชพรของเราได้มีการไปพูดคุยกับนายยอนทกอดนะครับ
เป็นเอกอัครราชทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทยกับเรื่องของความสัมพันธ์อันยาวนาน
ระหว่างไทยกับเดนมาร์กกว่า สี่ร้อย ปีครับซึ่งท่านก็ได้ ให้สิทธิพิเศษเลยในการเปิดบ้าน
ต้อนรับทีมข่าวของเราอย่างอบอุ่นนะฮะบรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณมินรัชพรเลยครับ
มีใครอยู่ที่ไทยใช่ผมอยู่ไทย๓ปีแล้ว
และผมรู้สึกสุขมากตลอดทั้ง๓ปีแล้ว

และการสร้างขึ้นไปต่อไป
ผมอยากพูดว่าเรามีเกี่ยวกันเรื่อยแต่ผมอยู่ที่ไทย
กับเรือเรื่องนำเพื่อสร้างขึ้นไป

และฉันคิดว่าคุณเก่งมาก
คุณใช่รักสนุกมากขอบคุณมาก